คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ไม่อยากเกริ่นเยอะเพราะว่าต้องดูภาพค่ะ
คือวันนี้คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็
ลงพื้นที่นะคะที่จังหวัดพิศนุโลก

แล้วก็ภายในงานเนี่ยกำลังอยู่บนเวทีเลย

สอสอพักเพื่อไทยของจังหวัดพิศนุโลกมาที่หน้าเวที
มาพูดกับพลเอกประวิทย์และก้มลงกราบคือก้มกราบกับพื้นเลยนะคุณผู้ชม

นี่ค่ะคือก้มกราบกับพื้นต่อหน้าทุกคนหน้าเวที
ขณะที่กำลังจัดงานอยู่เลยช่วงสายสายเนี่ยค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายวราวุฒิศิลปอาชา

แก้ไขปัญหาภัยแรงที่โครงการท่อระบายน้ำ
คลองยังมุมหมู่สิบนะคะอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
ก็ตามโครงการบางรกรรมโมเดล
ไปพบปะผู้นำท้องถิ่นพบปะประชาชนในพื้นที่
ร่วมปล่อยปลาลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ
จังหวะที่พลเอกประวิทย์กำลังถ่ายภาพกับผู้นำท้องถิ่นบนเวที
นายนบพลเหลืองทองนาราสสพิศนุโลกเขตสองพักเพื่อไทยค่ะ ครับ
ไปนั่งดูการรายงานสถานการณ์น้ำอยู่หน้าเวที
ป้อมอยู่ตรงนี้ ลุกขึ้นไปยืนแบบนี้นะคะ
แล้วก็พูดถึงปัญหาเรื่องของน้ำพอจับใจความได้
ในลักษณะที่ว่าน้ำที่อำเภอพรมพิรามมันไม่มี
นี่ค่ะขอความช่วยเหลือจากท่านหน่อยแล้วก็ก้มกราบ
พยายามจะกราบถึงสองรอบนะแต่เจ้าหน้าที่เหมือนกับ
ก็มาห้ามเอาไว้ มาดึงไปดึงแขนออกไปอะค่ะ มาดึงตัว

คือคนที่มาดึงตัวไปเป็นเหมือนทหารติดตามพลเอกประวิทย์นะคะ
ก็ดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยอะไรแบบนี้
ทีมข่าวตามไปเลยนะ ตามไปหาสสนพลนะ เออ
มันยังไง ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขั้นต้องก้มกราบต่อหน้าทุกคนแบบนี้
อ่ามันไม่ใช่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
จากภัยแรงจริงจริง ไปดูที่ที่มันมีปัญหาจริงจริง เอาเหรอ
ล่ะก็เนี่ยไปงานไปดูที่ที่มันเขียว
แบบชะอุ่มดูธรรมชาติแบบโอ้ดีงาม
คือท่านมาดูเรื่องการจัดสรรน้ำ

สสนพลเลยบอกว่าท่านไปดูที่ที่มันมีปัญหาจริงสิ
หมู่หนึ่งตำบลท่าช้างน้ำแทบไม่มีเพาะปลูก
เกษตรกรทำนาแบบไม่มีน้ำคือรอฝนตกอย่างเดียว
คือเหมือนกับที่ที่ท่านไปดูน่าจะผิดจุดแล้วมั้ง
ไปดูที่ที่มันมีปัญหาได้ไหม
เนี่ยนะครับเพิ่งจะได้อะไรเนี่ยนะครับ สัปดาห์แล้วเนี่ยที่มากที่สุด แต่บางพื้นที่ก็ยังไม่ได้เลยครับเพราะยังไม่มีน้ำจนเราต้องต้องต้องเสี่ยงเอาหว่านดิบหมายว่าแล้วแต่หว่านข้าวแห้งๆนี่แหละครับ แล้วก็รอพระพิรุณอย่างเดียว ทั้งทั้งที่เขื่อนก็อยู่ตรงเนี้ย นี่ค่ะ นี่ก็เลย ครับ
คือคำตอบและสาเหตุที่สสนพลบอกว่า
ผมถึงขั้นที่ไปยืนหน้าเวทีแล้วก้มกราบ
ว่าอยากจะให้แก้ให้ถูกจุดให้ตรงจุด
ขบวนรถของพลเอกประวิทย์รองนายกก็กลับไปนะคะก็เชื่อว่า